คุณผู้ชมคะนอกจากทำหน้าให้สวยแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้ บรรดาศิลปินดาราเขามั่น
มั่นใจก็คือการเดินสายมูเตลู หนึ่งในสาวคนนี้ต่อไปเลิกเรียกจ๊ะนงผณีให้เรียกจ๊ะสายมูจ้ะแม่จ๋าล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมคือตั้งแต่ต้นปีบอกเลยว่าเราจะเห็นภาพเธอเดินสาย ไหว้พระไหว้ขอพรมา มากมาย ล่าสุดไปกราบท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเออนี่ จ้าครับท้าวเวส สุวรรณ ปีนี้เหมือนกัน
คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยสายมูเขารู้กันดีปีนี้อยากปัง
ก็ต้องไปไหว้องค์ทาเวสุวรรณสิจ๊ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านก็แห่ไปกราบไหว้ขอพร
เขาบอกว่าขอพรเรื่องเงินเรื่องทองนะสร้างเนื้อสร้างตัวเลยเนี่ย
เขามีความเชื่อกันเรื่องนี้ไม่เว้นแม้แต่นักร้องสาวลูกทุ่งสุดแซ่บของเรา
สาวจ๊ะนงพนีค่ะคุณผู้ชมดูภาพเลย
นี่เพิ่งจะพาหวานใจพี่แจ๊คธนพลนะคะไปสักการะท้าเวสสุวรรณที่วัดจุลามณีสมุทรสงครามที่นี่ก็ดังนะแม่เนาะ
มากนะช่วงปีใหม่วัดนี้ ใช่ คนแน่นลืม วัดจุฬามณี
แล้วเพิ่งไปมาสดร้อนคุณผู้ชม
แต่ว่าสำหรับที่วัดจุลามณีเนี่ยนะสาวจ๊ะเขาผูกพัน
เขาบอกว่าเขาไปไหว้มาตั้งแต่ที่ตัวเองยังเป็นสาวจ๊ะคันหูอะ

ไปตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วไปช่วยงานที่วัดมาตลอด
แล้วไปครั้งนี้ก็โชคดีมากจริงคุณผู้ชม
ได้มีโอกาสเจอกับหลวงพ่ออิตเจ้าอาวาส
ท่านก็เมตตามอบรูปภาพเจริญสุขลาบผลภูณทวี

ฟังชื่อก็รู้แล้วว่ามันจะต้องรวยต้องเห็ง
ให้น้องจ๊ะมาบอกว่าให้น้องจ๊ะเนี่ยเอาไปแจกในงานไหว้ครู

ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นศิลปินนะคะ
เราก็เดินทางทั่วประเทศเนาะ
ไปนอนจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปนอนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
และเรานอนคนเดียว เราเชื่อว่าพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ท่านเป็นเจ้าแห่งผู้ปีปีศาจนะคะ
ท่านก็จะปกปักรักษาเราคุ้มครองเรา
อะไรอย่างเงี้ยนะคะจ๊ะก็จะห้อยติดติดตัวไว้เลย
วัดจุฬามณีเนี่ยไม่ใช่ว่าจ๊ะเพิ่งไปนะ
ย้อนไปสิบกว่าปีตั้งแต่เป็นเป็นจ้าคันหัว

ล่าสุดนะคะจะไปกราบพระอาจารย์อิฐนะคะ

มอบรูปนะคะ เป็นรูปภาพนะคะ
รวมรวมรวมเทพนะคะ ก็จะมีพระศิวะ พระนารายณ์นะคะ
แล้วก็พระพรหมนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศนะคะ
เพื่อไป แจกคนที่มาร่วมงานในในงานไหว้ครูที่บ้านจ๊ะนะคะ

เปลี่ยนตามจ๊ะเลยคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่แค่เดินสายขอพรอย่างเดียว
น้องจ๊ะเขาขยันทำบุญมาก
และอย่างที่บอกค่ะสามกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจ๊ะ
เขาจะมีงานไหว้ครูและที่สำคัญคือเขาเตรียมข้าวสารไว้ถึง สี่พัน ชุด
อันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นปีก่อน

บอกว่าเดี๋ยวก็จะเตรียมให้กับผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชน

จะได้ไม่มีการมารวมตัวไม่มาแออัดกันที่บ้านของเธอ
แต่ว่า สี่พัน ชุดเลยนะคะคุณผู้ชม
ทั้งประชาชนแจกทั้งวัดแจกทั้งโรงเรียน
เรียกว่านอกจากไหว้พระขอพรเรื่องทำบุญเธอก็ไม่ขาดตกบกพร่อง
และที่สำคัญติดตามบทบาทของสาวจ๊ะได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดง
อยากรวยอยากเฮงให้ติดตามรายการนี้เลย
เพราะว่าเธอเนี่ยมาฟาดสิปากกับพี่ป้องสนุกสนานทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นเลยค่ะ
อ่าต้องบอกว่าจ๊ะนี่เขาก็ปังต่อเนื่องจริงๆค่ะ